ส่วนเรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจต้องบอกแบบนี้
เพราะว่าถูกแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะมากเลย
สำหรับคู่รักคู่นี้ค่ะพี่บอยพี่เจี๊ยบ
เข้าไปช่วยคุณลุงเก็บของเก่าคนหนึ่งคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูภาพกันนะคะเราก็จะได้เห็นโมเมนต์ที่เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจกันมากเลยค่ะ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคลิปนี้พี่บอยเล่าเอาไว้บอกว่า
มาเห็นคุณลุงขายของเก่าคนนี้ยืนหลับอยู่หน้าปั๊ม
ฟุ๊บลงไปกับกระดาษรังเลยนะคะตรงรังกระดาษตรงนั้น
คุณลุงฟุบลงไปสอบถามคุณลุงก็ทราบว่า
คุณลุงเก็บของเก่ามาตั้งแต่ช่วงบ่ายจนตอนนี้ถึงตีสองแล้ว
ก็เลยไม่ไหวฟุบลงไปอย่างที่เห็นนะคะ
เจี๊ยบก็เลยเดินเข้าไปหาแล้วก็มอบเงินช่วยคุณลุงไป
แล้วก็คืออย่างนี้คุณลุงเหมือนจะไม่ยอมรับเงินที่พี่เจี๊ยบยื่นให้
พยายามขยันขยอให้คุณลุงเนี่ยรับเงินไปเพราะคุณลุงเนี่ยแกบอกแกเกรงใจไม่กล้ารับ
บอกว่าเงินทองมันเป็นของหายากอะนะกลัวว่าถ้ารับแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะไม่มีเงินกินข้าวหรือเปล่า

ใช่ คุณลุงเขาก็บอกว่าเออไม่แก เกรงใจ
เหมือนเก็บเงินไว้กินข้าวเถอะอย่างนี้กลัวว่าจะลำบากกัน
ถึงขั้นว่าจะต้องขอร้องกันเลยนะคะยื้อกันไปยื้อกันมาเนี่ย
สุดท้ายในที่สุดคุณลุงก็รับเงินจากพี่เจี๊ยบเอาไว้
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็เลยมีโอกาสได้เจอกับพี่บอย
ที่งานคอนเสิร์ตที่พัทยาที่พี่แจ๊กกะรีนไปอะเนาะ
ก็ถือโอกาสเปิดใจพี่บอยพี่บอยบอกว่า
คือที่ผ่านมาเนี่ยนะคะถ้าทั้งคู่เห็นคนเดือดร้อนหรือว่าลำบาก
ก็จะพยายามหาทางช่วยเหลือตลอดนะ
แล้วครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะแล้วพี่บอยบอกอย่างนี้
คือการให้ทุกครั้งก็จะทำให้เขาได้รับความรู้สึกดีกลับมา
เป็นการตอบแทนที่มันคุ้มค่ามากด้วยค่ะ
เจี๊ยบเขาจะเป็นคน เห็น คนที่แบบกำลังเหนื่อย
หรือกำลังแบบน่าสงสารหรือน่าเห็นใจอะไรแบบนี้
อยู่แบบตามท้องถนนอะไรอย่างนี้
เขาก็จะอดใจไม่ได้ที่จะต้องให้ความช่วยเหลือ
เห็นแล้วมันอดไม่ได้จริงที่เราเจอคนแบบนี้
เราก็อยากจะให้ความช่วยเหลืออะไรแบบนี้ครับ
ซึ่งผมว่าเป็นความรู้สึกดีที่เราส่งต่อมากกว่า
ว่าเราสองคนก็ได้รับความรัก
แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากหลายคนมาอย่างนี้
เวลาเรามีโอกาสเราก็จะพยายามส่งต่อไป
ให้กับคนอื่นให้ได้มากที่สุดครับ

คือพี่บอยบอกว่าคือเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เคยได้รับการให้
เขาเลยรู้สึกว่าการให้มันยิ่งใหญ่มาก
ใช่นะคะเรื่องจำนวนเงินไม่เท่าไหร่